คุณผู้ชมมาข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าโอ้โหทำเอาแฟนคลับ
ครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะตกอกตกใจใจหายแวบ
หล่นไปถึงตาตุ่มเลยค่ะ เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนะคะ ยังไงพี่แจ๊ค
แล้วก็มีคนแชร์คลิปนี้เยอะมากคุณผู้ชมเป็นคลิปที่บอกว่ากำลังร้องเพลงอยู่ดีๆนะคะ
ปรากฏว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันจะ เป็นอะไร นั้นไปชมเลยค่ะเกิดอะไรขึ้น

กับใคร เข้าใจ ไหมถ้าไม่รัก ไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ ไม่เข้าใจนะว่ารักว่าชอบแต่อันนี้อันตรายมาก คุณผู้ชม จริง เห็นภาพแบบนี้นะคะ

หน้าสีตาครูเต้ยสิ ดีนะทีมงานมาดึงทันไม่งั้น ตกเวที มา ลังเอาไว้เลย เนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
เห็นภาพจากคลิปนะคะเชื่อว่าหลายคนใจหายวาบนะคะ
เพราะอีกนิดเดียวคุณผู้ชมล้งลงมาเลยค่ะ
แล้วเห็นไหมคะลำโพงด้านหน้ามันโขกเอานะ

ทีมงานอย่างที่บอกไปค่ะรีบนะคะมาดึงเอาไว้ทันทีค่ะ
ไม่งั้นนะคะคงขมัมตกเวทีไปแล้วค่ะ
ซึ่งผู้ที่ถ่ายทอดวินาทีนะคะครูเต้ยเอาไว้ทันเนี่ยถ่ายไว้ทันนะคะ
พร้อมเขียนบรรยายระบายความอัดอั้นตันใจเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าใครทำกับครูเต้ยแบบนี้ไม่น่ารักเลย
เกือบตกเวทีครูคงตกใจแล้วก็เจ็บ
แต่ครูมีสปีริตมากนะคะร้องจนจบ
ไม่แสดงอาการโกรธหรือว่าอารมณ์เสียแบบอารมณ์เสียเลย

ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็ตำหนิการกระทำของหญิงสาวคนดังกล่าวนะคะที่เป็นคนดึงมือครูเต้ยนะคะ
พร้อมแสงความเป็นห่วงครูเต้ยด้วยนะคะบอกว่าหากตกเวทีไปได้รับบาดเจ็บแน่นอนนะคะ
ซึ่งล่าสุดครูเต้ยก็ได้แชร์ข่าวนี้กับไทยรัฐออนไลน
นะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาก็เป็นแบบ
ลูกทุ่งนิสัยดีนะคะตลกบอกว่าไม่ได้ดึงครับผมจะโดดลงไปร้องข้างล่างเอง
ใช่นะคะแต่ว่าจริงก็เป็นห่วงนะเพราะว่าตอนนี้ก็มันมีงานร้องเพลงเยอะนะคะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าก่อนอันนี้เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วจำได้ไหมเต้ายองอะ

คือตอนนั้นเนี่ยหนุ่มเต้ายองเคยให้สัมภาษณ์นะคะ

ก็เอาพูดตรงๆ จับเป้าเขา คว้าแบบแบบโทษนะคุณผู้ชมถ้าจับปกติก็โอเค อันนี้คือไปตีเลยอะโอ้นะคะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ว้าย คือตั้งใจ
ฝากถึงทุกคนละกันช่วงนี้มัน
โควิดเขาผ่อนคลายกันแล้วนะคะเวลาไปเล่นไปเต้นนะ
ห้ามที่ไหนก็อย่าไปแบบคว้าไปแบบดึงอะไรอย่างนี้เลย ควบคุมอารมณ์นิดนึง เออก็จุกได้อยู่นะคุณผู้ชมนะเขาจะต่อคอนเสิร์ตจะไม่จบนะคุณผู้ชมนะ
รักใครชอบใครก็เอาแต่พอดีพอดี
เป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกท่านด้วยนะคะ